อร่อยหญิงเราต้องไปแบบใช้สอบแบบอยู่ทราบ
เป็นงานอีสาน
จะไปค่ะที่ ครับ ให้น้องเขาคืออยากให้เด็กๆทำ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะอันนี้ของ
ชิ้นเนี้ย ลูกค้าสั่งแล้ว จริงๆชฎาเนี่ยเราไม่สามารถงานชิ้นนี้นะคะเราไม่สามารถทำได้อีกเลยพูดแค่เนี้ย คือบางครั้งเราเขียนเนี่ย เราให้น้อง
มันจะเป็นจินตนาการ จินตนาการว่าเราอยากได้เป็นหน้าเทวดา
เป็นนางฟ้าผู้หญิง เราก็บอกว่าทำไมมันถึงจินตนาการออกว่าเป็นน้ำตา
นี่พูดยังขนลุกเลยตรงนั้นเลยที่เราแล้วทำไมต้องมีลายนี้ออกมา
ก็ยังว่าอยู่ว่าทำไมต้องเอานี่มามา ไอ้หน้ากากตัวนี้เนี่ย
พี่ใช้เวลานานเท่าไหร่ครับ โอ้หลายเดือนค่ะ สองถึงสามเดือนเพราะว่า
อ่าบางครั้งเราไม่สาสามารถที่จะทำงานอย่างนี้ได้เพราะว่าถ้าไม่ดีเราก็แก้ไข
แต่ถ้า ถ้าอยากออกมาแบบนี้เนี่ยในในนี้จะมีมีพูดถึงเรื่อง
คือคือคอนเซปต์เดิมเนี่ยที่เราต้องการทำหน้าแบบนี้เนี่ย
เราบอกว่าอยากทำหน้าชฎาแต่เจาะหน้าได้
จริงๆอะมันจะมีมีอีกหน้าหนึ่งที่หน้าขาวเลย
แต่นี่เราสามารถเจาะหน้าเราที่ให้เป็นนางฟ้าหรือเทวดา
อันนี้ผู้หญิง อันนี้ผู้ชาย นะคะ คันนี้ทางเจ้าของ
ที่เขาแอบอ้างผลงานนะพี่ เขามีติดต่อหรือประสานมา ค่ะ
มีติดต่อมาเมื่อคืนค่ะ เมื่อคืนนี้ประมาณเกือบตีหนึ่งแล้วล่ะ
เที่ยงคืนครึ่งแล้วล่ะเขาบอกว่าผมขอโทษ
เขาบอกผมเห็นเขา search อ่า search ดูในเน็ต
แล้วก็เห็นภาพนี้ ภาพนี้ ภาพหน้ากากชิ้นนี้
เขาก็เลยว่าสวยดี เขาก็เลยเอาไปใช้งาน
เราบอกอ้าวแล้วคุณจะไม่ขออนุญาตเราเลยเหรอ
มันเป็นงานของเราเขาก็บอกเขาขอโทษแล้วแล้วคุณจะทำยังไงต่อ
เขาก็บอกว่าอ่าเดี๋ยวเขาจะให้เราเนี่ย อ่า
ช่วยร่วมออกแบบชุดไหม เพื่อเพื่อเพื่อที่จะไม่ต้องมีเห็ด
อะไรดราม่าอะไรอย่างเงี้ยนะเราบอกตรงนั้นเราไม่ได้คิด

แต่เราอยากทวงสิทธิ์ที่ว่า งานของใครเขาเขารักอะ
ก็ใช้เวลานานกว่าจะได้งานชิ้นนี้ออกมา ถามว่า
เราอยากดังจากจุดนี้ไม่ใช่ เราอยากเรียกร้องสิทธิ์ที่ว่า
เราเป็นเจ้าของคนคนงาน ใช่อย่าอย่ามักง่ายเลย
คืออยากเหมือนเหมือนมันเป็นบทเรียนทุกคนจะรู้ว่า
ผลงานตัวเองก็เก็บไว้นะ แล้วก็นี่ด้วย อันนี้จะเป็น
แล้วก็ประดับนี่ด้วย คือชิ้นนี้เราไม่ขาย
มีคนมาขอซื้อเราก็ไม่ขายเราจะเก็บมาเป็นมันเป็นงานเก่านะคะ เราก็เจาะหน้าให้เขาเหมือนกันชิ้นนั้นอะเราจะมีแบบหลากหลาย คือ อย่างน้อยมือคนเดิมมันยังไม่ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ

อย่างน้อยมือคนเดิมมันยังไม่ได้เหมือนเดิมเลยค่ะ